ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยก็กลายเป็นประเด็นเลยค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปเจอซากสุนัขนะคะถูกรถชนตายอยู่กลางถนน
เธอก็เลยโพสต์เพื่อที่จะให้คนเนี่ยมาเอาซากของสุนัขเนี่ยไปทิ้ง
เอาไปจัดการให้เรียบร้อยนะคะแต่ปรากฏว่าด้วยเหตุที่เธอทำแบบนี้
ทำให้ถูกเจ้าหน้าที่อบตคนหนึ่งเนี่ยต่อว่าเธอค่ะ
อืม
คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยโพสต์

นะคะแล้วบอกว่าตามหาคนรับจ้างทั่วไปมาเก็บซากน้องหมาไปฝัง
น่าจะโดนรถชนตาย นะคะก็มีคนมารับจ้างเอาไปฝังแล้ว ครับ
คือบอกว่าถ้าใครมาทำให้เนี่ยก็จะให้ค่าจ้างห้าร้อยบาท
แล้วต่อมาก็ถูกเจ้าหน้าที่อบตคนหนึ่งมาต่อว่านะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับผู้โพสต์รายนี้คือคุณนิสากรนะคะ ซึ่งเล่าไปร้องไห้ไปบอกว่า สุนัขเนี่ยโดนรถชนตายเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนตรงหน้าร้านอืม
ก็เลยเอาซากมาไว้ทางเท้าริมถนนที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
บอกว่าเห็นแล้วสงสารก็เลยโพสต์ข้อความ
บอกว่าจ้างคนเอาหมาไปฝังทียืนยันว่าไม่ได้มีการกล่าวหาหรือต่อว่าใคร
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อบตมาต่อว่านะคะ
ว่าโพสต์ทำไมแล้วก็ถามหาซากสุนัข
ก็เลยบอกว่าจ้างคนฝังไปแล้วแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

โพสต์ต่อว่าใครเลยหนูแค่แค่โพสต์จ้างคนมามาเอ่อมาเก็บหมาไปฝังแค่นั้นค่ะเขาบอกว่าจะโพสต์อะไรให้ระวังหน่อย ใช่ เหมือนกับข่มขู่เราอะค่ะคือเราทำผิดอะไรเหรอเราไม่ได้ไปต่อว่า หน่วยงานไหนเลยว่าเออเหมือนกับเป็นการข่มขู่ เรานะ
ผมเข้าใจแล้ว ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าอบ ต.ค่ะ เออ จะมาต่อว่าทำไม
ก็ไม่ดีเหรอคนมาช่วยกำจัดซากหมา ค่ะ

ทางอบตเมืองเลยเนี่ยทางผู้สื่อข่าว
ซึ่งบอกว่าทราบเรื่องแล้วก็ได้รับร้องเรียนเรื่องซากสุนัขก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
แต่ว่ากลับว่ามีปากเสียงกันกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ซึ่งทางอบตเมืองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ทางผู้บริหารสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ยคุณนิสากรที่เป็นคนโพสต์เนี่ยบอกว่านายกอบตเมืองเลยค่ะนายแปลงศรีสุนทรก็มาพบเธอ
แล้วก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าจะไปว่ากล่าวตักเตือนเจ้าหน้าที่คนนั้น
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะ